ไม่จบแล้วไม่จบง่ายเบิร์ตบอกเลย

ที่อ่านข่าวไปที่เขานั่งประชุมกัน
ก็อยู่ในพื้นที่เนี่ย โอ้โหดอมนึกออกใช่ไหมนึกออกใช่ไหม เข้าหมู่บ้านทุกวันน่ะนะครับประชาชนเขาถามทำไมไปร่วมกับภูมิใจไทยอะตอนนั้นเล่นเขาเกือบตาย ต้องอธิบายต้อง จะบอกยังไงกับประชาชนน่ะ ไหนว่าไล่หนูตีงูเห่าไง
คนที่ไปปลาใสวันนั้นแล้วปลาใสอย่างดูเดือดออกมาพูด

คุณอดิษรเพียงเกตนะครับก็เป็นสอสอบัญชีรายชื่อเพื่อไทย
บอกว่าเขาเป็นหนึ่งคนนะครับ
เป็นแกนนำที่ขึ้นประสัยบนเวทีที่ลาศรีสไหลศรีสะเกดกับแคมเปญ
ไล่หนูตีงูเห่าจำได้แม่น สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก
ยอมรับว่าปลาสายวันนั้นดุเดือด
เพราะว่ามีสอสอของเพื่อไทยย้ายไปภูมิใจไทยไง
มันก็ต้องพยายามทำยังไงให้ดึงคะแนนเสียงกลับมา
ซึ่งผลการเลือกตั้งสสศรีสะเกดพักเพื่อไทย
ได้ที่นั่งกลับมาเกือบหมดยกเว้นหนึ่งเขต

จบคือจบเหรอ ฮะคุณอดิศ

คุณผู้ชมพาลองฟังอดีศรเพียงเกตครับ

เมื่อวานถือว่าโอเค
ยุทธการที่เราทำไปเนี่ยเราก็ได้สสคืนมา

ถ้ายึดทฤษฎีเดิมนั้นไปไม่ได้ เราก็ต้องแกะ
ผมผมไม่อยากแก่นะแต่เขาก็ต้องแก่ต้องเดินทางไปครับแค่นั้น
เอาล่ะคุณผู้ชมแล้วทีนี้ที่พักเพื่อไทย

ซึ่งเป็นคู่แข่งขับเขี้ยวกันมาในสนามเลือกตั้งน่ะ
ชาวบ้านหลายคนเขารู้สึกผิดหวังนะ
อย่างที่บอกก็ถามใครถามคนใกล้ตัวถามสอสอดิ
ทำไมทำอย่างนี้ หลายคนบอกเสื่อมศรัทธานะ
ที่เอาศัตรูมาเป็นมิตร คุณอดิศรว่าไง
คุณอดิษรบอกไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรยังไงพี่
ไม่เป็นไรยังไง ก็สู้ กันเต็มที่ใน สนามเลือก ตั้งกิจกรรมแต่ละครั้ง จะมีวัตถุประสงค์

ถ้าชาวบ้านจะผิดหวัง ก็ไม่เป็นไร
เสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน อึ้ง อึ้งเออ ทำไงดีอะไม่เป็นไรก็ก็เคารพความคิดของเขา